จะไปฉลองวันเกิดกันมาเองค่ะวันเกิดของโจ้ครบสิบแปดปี
ปรากฏว่าพอฉลองกันเสร็จปั๊บจะไปซื้อหมูปิ้ง ครับ
แต่ไปซื้อหมูปิ้งทำไมโจ้ถึงเอามีดไปด้วย
เพราะว่าอะไรรู้ไหมไปเจออริฝั่งนู้นมากันสามคน
แล้วโจ้ก็มีการเอามีดมาขู่ฝั่งนั้นมีปืน
ยิงโจ้จนตายเลยค่ะครับ เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะ
เกิดขึ้นบนถนนปฐุมธานีลาดหลุมแก้ว
ที่จังหวัดปฐุมธานีเนี่ยนะคะประมาณสักตีสอง
ตำรวจสภลาดหลุมแก้วเนี่ยได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีวัยรุ่นไล่ยิงกันก็ไปตรวจสอบ
นี่คือศพของนายอัศนีเพียรหาหรือว่าโจ้วัย
ปีค่ะแล้วที่คอของโจ้นะมีพระห้อยอยู่เต็มคอเลย
เป็นสิบองค์เลยค่ะ เครื่องเต็มเลยนะตะกรุดเต็มเลย
คุณผู้ชมฮะ แต่พระก็ช่วยอะไรไม่ได้นะ เห็นไหมคะ
ใช่หมวกกันน็อกมีสองใบตรงนั้นมีสีสเปรย์หนึ่งกระป๋อง
ถนนฝั่งตรงข้ามเนี่ยไปเจอปลอกกระสุนห้าปลอกแล้วก็ซองปืนพกสั้นตกอยู่หนึ่งอัน
นอกจากนี้เนี่ยห่างออกไปหน่อยเนี่ยนะคะตรงหน้าอาคารพาณิชย์ก็มีรถเก๋งถูกยิงกระจกร้าว
ยังไม่รู้เหมือนกันว่ารถเก๋งเนี่ยเป็นของใครแล้วก็เจอพวกมีดดาปืนเนี่ยซ่อนอยู่ในพงหญ้า
ทีนี้โจ้เสียชีวิตแล้วต้องถามเพื่อนโจ้เพื่อนโจ้ชื่อว่าในอาร์มอายุสิบแปดปีในอาร์มร้องไห้ไปด้วยแล้วก็เล่าไปด้วยว่า
เนี่ยเพิ่งจะไปฉลองวันเกิดให้โจ้ที่แถววัดสุธาวาสบ้านโจ้นั่นแหละก็กินกันน่ะถึงประมาณสักตีหนึ่ง
ทีนี้ก็เลยชวนกันออกไปซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้ง

จังหวะที่ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปแล้วก็จะกลับรถ
เจอวัยรุ่นฝั่งนั้นเข้ามากันสามคน

เขาขี่มอเตอร์ไซค์มากันสองคันนะ
ทีนี้ฝั่งนั้นเขากวักมือเรียกพวกโจ้ไง
แล้วโจ้ควักมิดดาบออกมา
คือเหมือนกับเป็นการท้าทายกลับไปฝั่งนั้น
การกวักมือกันไม่ได้ทักทายกันธรรมดาธรรมดานะ
ไม่ได้ทักทายกันดีท้ากัน
ใช่ค่ะเป็นการท้าทายกลับไปไง

คือโจ้มีมีดดาบใช่ไหมแต่คู่กรณีมีปืน

แล้วเพื่อนของโจ้เนี่ยพยายามที่จะเรียก

บอกให้แจ้งตำรวจหน่อยเพื่อนผมโดนยิงเพื่อนผมโดนยิง

แล้วเพื่อนผมก็โดดมาผมบอกผมไม่จอด
พี่มันมีตัวแน่นอนเลยผมก็กลัว
ปุ๊บไอ้โจ้ลงไปถึงไอ้โจ้ไอ้โจ้ลงมาจะทำยิงยิงยิงมาไอ้โจ้มันถอดมาปุ๊บ
ผมกำลังจะลุกขึ้นใช่ไหมพี่ลุกขึ้นจะวิ่งไปหยิบรถ

ไอ้โจ้กดครับพี่มาดูผมลงแล้วแล้วมันก็ยิงมาปุ๊บไอ้โจ้กำหน้าอกครับพี่ แล้วมันก็นอนลงไปบอกเพื่อนข้าถูกยิงข้าถูกยิงผมจะอุ้มมันขึ้นรถพี่พวกพวกมันก็วนวนวนกันอยู่งั้นนะพี่ เนี่ยตอนนี้ตำรวจยังไม่
เชื่อสิ่งที่อาร์มพูดทั้งหมดเนี่ยนะคะเพราะว่าพอ
เอาตัวมาเค้นสอบที่โรงพักอามบอกแบบนี้ปืนมีดที่ตำรวจ
ไปเจอน่ะคือเป็นของอาร์มที่เอาไปซ่อนไว้หลังจากที่รู้ว่าโจ้ตายที
นี้เดี๋ยวตำรวจต้องตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด

ขี่รถหนีมุ่งหน้าไปทางอำเภอเมืองปฐุมธานีนะคะ